แต่ว่าโอ้โหหลายวันของการหลบหนีแล้ว

บินฮอทันทีในการที่จะไล่ล่า
ต่อนะครับ โอ้โหการบินฮอนอกจากบินฮอกดดันแล้ว
อันนี้เป็นอีกภารกิจนะคือบินฮอไปส่งเสบียงคุณ
เสบียงของใช้จำเป็นให้กับกำลังพลที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อคืนในช่วงค่ำในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์
โอ้โหฝนตกลงมาอย่างหนักนะคุณนะ

ทำให้ชุดปฏิบัติการต้องผจญกับกระแสน้ำที่ไหลหลาก
เช้าวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษส่วนหน้าเนี่ย
ได้มีการปรับแผนส่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าทุกหน่วยทุกสังกัด
ประมาณสี่ร้อยนายคุณไม่น่าเชื่อนะ
จับกลุ่มคนเดียวเนี่ยโอ้โหส่งกำลังไปครึ่งพันนะฮะ
ในการที่ปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งตามจุดต่างทั้งปูพรม
เดินเท้าจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนหลังจากช่วงตีสาม
เฮลิคอปเตอร์ได้บินแล้วก็ตรวจพบความร้อนบริเวณเหนือน้ำตกท่าช้าง
ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับส่วนการเคลื่อนย้ายกลุ่มชนมันนินะฮะ
ที่เขาพักอาศัยอยู่บริเวณเหนือน้ำตกท่าช้างนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอุปสรรคต่อเรื่องของการไล่ล่าเสียแป้ง
คือขณะนี้นะกลุ่มชนมันนิประมาณสามสิบคน
อยู่ภายใต้การนำของเท่าแดงรักกงหราได้อพยพมาอยู่บริเวณน้ำตกนกรำแล้วนะครับ
โดยจุดนี้ถือว่าเป็นจุดปลอดภัยนะครับ ส่วนเรื่องของเสี่ยแป้งที่เอ๊ะ
พรางตัวได้หรือเปล่า เออไม่มีคำถามเหมือนกันนะ
อย่างเราอ่านข่าวคุณผู้ชมยังส่งมาเลยบอกว่า
ต้องทำพิธีเหมือนกับเปิดป่าขอเจ้าที่ที่อาจจะแบบบังตาอยู่อย่างนี้
เข้าป่าป่าอันตรายขนาดนี้
ทำไมถึงยังหลบซ่อนพรางตัวอยู่ได้
มีพุทธคุณคงกระพันธ์ฟันแทงไม่เข้าอะไรหรือเปล่า

มีคุณผู้ชมฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฮะ
ตรวจสอบภาพของเสียแป้งนู่น

หลวงพ่อดำวัดหัวหมอนของพัทธลุงเขา
หลวงพ่อชุมของควนขนุนพัทธลุงวัดชุมประดิษฐ์นะ
แล้วก็อาจารย์ปานสำนักเขาอ้อวัดเขาอ้อจังหวัดพัทธลุงเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดชุมประดิษฐ์นะครับ
เพราะว่าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อชุมที่เสียแป้งห้อยเอาไว้

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าจริงแล้วครอบครัวเสียแป้งมาทำบุญที่นี่เป็นประจำนะ
และไม่นานมานี้พ่อเสียแป้งเสียชีวิตก็มาจัดงานที่นี่
ซึ่งหากมีงานบุญโดยเฉพาะงานทอดกระถิ่นซึ่งเหมือนช่วงนี้นะ

ถ้าเสียแป้งยังอยู่แต่ก่อนไม่โดนติดคุกติดตารางนะ
ก็จะมาทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำนะครับ
ส่วนพระที่เสียแป้งห้อยเป็นพระกริ่งหลวงพ่อชุม
ซึ่งนอกจากช่วยเรื่องหน้าที่การงานแล้ว
นี่ช่วยเรื่องแค้วคาดปลอดภัยจริง
แต่จะปกป้องเฉพาะคนดีมีศีลธรรมประพฤติดีนะครับ

คิดจริงอะไรตัดคิดมันแหละ

ต้านเก่าปั๊บได้ได้พ้นตอบแทนที่กลุ่มกา เหรียญหลวงพ่อชุมนะฮะช่วงเหรียญ รุ่นแรกนะครับ ที่เสียแป้งน่าจะได้

จากนั้นเราไปอีกวัดหนึ่งนะฮะก็คือวัดหัวหมอนนะครับ
ประดิษฐานหลวงพ่อดำในวิหารซึ่งเป็นหนึ่งที่
เป็นหนึ่งในองค์พระที่เสียแป้งห้อยไว้ที่คอนะฮะ
หลวงพ่อดำเป็นที่กล่าวขานกันในนาม
อยู่ยงโครงกระพันธ์ฟันแทงไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งหลวงพ่อชุมกับหลวงพ่อดำเป็นพระสายเดียวกัน
คือสำนักเขาอ้อเมื่อครั้งที่หลวงพ่อดำมรณภาพ
หลวงพ่อชุมก็ไปร่วมงานซึ่งหลวงพ่อชุมเนี่ย
จะยืนอยู่บริเวณบนสุดเนื่องจากว่าเป็นพระสายเดียวกันมาก่อนนะครับ
ทีมข่าวพูดคุยกับคนในพื้นที่ซึ่งห้อยพระหลวงพ่อดำเหมือนกันบอกว่า
เรื่องพุทธคุณเนี่ยชาวบ้านเชื่ออย่างแน่นอนฮะ
ทำให้ฟันแทงไม่เข้าครับเพราะคนในพื้นที่มีประสบการณ์เรื่องนี้กันทั้งนั้น
เคยเห็นมีดฟันแขนคนที่ห้อยหลวงพ่อดำ
ปรากฏฟันไม่เข้า

โชว์เหรียญหน่อยได้ไหม จะไม่มี โชว์เหรียญหน่อย อันนี้เนี่ยคือคือเหรียญรุ่นแรกเลยใช่ไหมพี่
ได้มายังไงถามหน่อย เอ่อพ่อ
พ่อให้มาเมื่อนานนานแล้วหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วครับ